เห็นช่วงนี้คุณแม่อ้ำของเราเนี่ยโอ้โหเดินสายปาร์ตี้บ่อยมาก
ว่าชายผู้โชคดีที่ได้อยู่เคียงข้างพี่อ้ำเนี่ยเป็นใคร
แต่ดิฉันไล่ไปไล่มาดูไปดูมาก็จะเป็นหน้าเดิมก็คือเพื่อนในแก๊งของเธอนะคะ
ซึ่งคุณแม่เมปฏิดาเพื่อนสาวสุดซีเขาออกตัวแซวเพื่อนแบบขำเลยนะว่า
ตอนนี้เนี่ยพี่อ้ำเหงามากอินกับการนอนดูดาวคนเดียว
ตายแล้วแม่อ้ำนอนดูดาวคนเดียวด้วย
ส่วนเรื่องสเปคหนุ่มๆมีไม่มากจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยจ้า ตอนนี้อ้ำก็เพื่อนๆก็รู้ค่ะว่าอ้ำโสดอันนี้จริงๆค่ะโสดจริงๆค่ะโสดสนิทจริงๆนางเหม่อมองฟ้าจริงๆช่วยนางหน่อยเหอะใครก็ได้ไปจีบนางหน่อยเหอะจริงๆแล้วอ้ำ
ใจดีน่ารักแสนซนค่ะหนุ่มๆเขาไม่ได้เขียนข้อกำหนดกฎเกณฑ์เยอะไปหน่อยท่านเองพูดเล่น สเปคอ้ำค่ะเขาเป็นกฎข้อมาให้เพื่อนๆ
ดูด้วยค่ะต้องมองอ้ำคนเดียวรักอ้ำคนเดียว ฝันฝันถึงอ้ำคนเดียวห้ามขนาดฝันก็ห้ามฝันถึงคนอื่น จีบได้ตอนนี้อ้ำรับค่ะจีบได้ไม่ต้องกลัวเข้ามาได้
พูดคุยก่อนได้ไม่เป็นไร
เนี่ยโอกาสมาถึงแล้วนะเริ่มคุยก่อนก็ได้จีบได้อย่าเพิ่งไปกลัวก่อนนะ
อัปเดตเรื่องเพื่อนซีกันไปแล้วมาต่อกันที่ความน่ารักของน้องมายูกันบ้าง
บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้คุณแม่เมย์ถึงขั้นปวดหัวปวดเหตุกันเลยทีเดียว
เมื่อคุณลูกสาววัยสี่ขวบจะขอตัดผมสั้นเพราะอยากเป็นผู้ชาย
ไม่รู้ว่างานนี้คุณแม่เมย์หรือว่าคุณพ่อหนุ่มจะคิดหนักกว่ากันนะคะ

แต่ยูบอกมายูพร้อมนะแม่เมย์มายูจะตัดผม
ได้สิลูกเราไปตัดผมกัน ตัดผมสั้นเป็นผู้ชายแน่
พอก่อนอันนี้เกินไปแล้วลูกไม่ได้

มายูเป็นผู้ชายมายูแบบเล่นกับเพื่อนผู้ชายก็แบบ
สามารถเล่นได้โดยที่ไม่ใช่แบบร้องไห้ไม่ใช่
แล้วห้องน้ำเนี่ยไปห้างอายมาก

มายูเป็นผู้ชายมายูต้องเข้าน้ำต้องเข้าน้ำผู้ชายสิ
ไม่เข้าน้ำผู้หญิงเราก็แบบอายเนอะไปอย่างนี้คนเยอะ
ไม่ได้ลูกลูกเป็นผู้หญิงไม่ใช่
มายูเป็นผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้ชาย
พยายามคุยค่ะพยายามพูดแบบจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่มายูเข้ากับแม่ก็ต้องเข้าน้ำผู้หญิงลูก
ตายแล้วห้องน้ำผู้หญิงไม่เข้าเข้าห้องน้ำผู้ชายนะคะ
ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการเป็นการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าอาจจะอยู่ในสังคมของเด็กแล้วก็มีเพื่อนเป็นเด็กผู้ชายด้วยไง